ลูกคลั่งฆ่าพ่อปมแค้นไม่ยกมรดกให้
ก่อนจะไปถึงเรื่องมรดกนะคุณผู้ชม
หลายครั้งที่เราเห็นคนตีพ่อฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าญาติพี่น้อง

แต่หลายครั้งการเป็นผู้ป่วยจิตเวท
ได้รับการรักษาต่อเนื่องหรือเปล่า รับยาต่อเนื่องหรือเปล่า ครับ
อย่างกรณีนี้นะหูแว่ว ตีพ่อเลยตีพ่อเลยตีจริงฮะ
ตีพ่ออายุแปดสิบห้าเสียชีวิต
ตำรวจต้องเกลี้ยกล่อมอยู่นานนะครับ
แล้วทำยังไงถึงจะสยบความคลั่งของเขาได้ล่ะ
ผมเนี่ยขอบคุณนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่เอาไอ้ปืนช็อตไฟฟ้าแบบนี้กับไม้งามเนี่ย

เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเยอะจริง

ยาบ้าระบาดเหลือเกินแล้วมันถูกใช่ไหม เออ
แล้วบางทีนะผู้ป่วยจิตเวทส่วนใหญ่
แต่กรณีนี้ผมไม่แน่ใจนะผมไม่ ทราบนะครับ
แต่ผู้ป่วยจิตเวทส่วนหนึ่งและส่วนใหญ่
เป็นผู้ป่วยจิตเวทจากการที่เสพยาบ้ามานาน อืม
เสพยาบ้าจนสมงสมองไปหมดแล้วอะ

ตัดสินใจเอาปืนช็อตไฟฟ้ายิงใส่ผู้ชายอายุสี่สิบเจ็ดปี

พูดจาวกไปวนมาไม่ยอมให้เข้าใกล้ด้วย
จนให้ตำรวจอีกชุดเนี่ยเห็นไหมอ้อมไปทางด้านหลังบ้านเข้ามาปั๊บอาศัยจังหวะทีเผลอใช้ปืนไฟฟ้ายิงปักก็ให้ ครับ
ล้มหงายเลยในพื้นที่บ้านหนองชิม

โอ้แต่ดีมากเลยนะพี่ตำรวจเขาเอามือจะไปรองหัวด้วย เผื่อหัวกระแทก ใช่ นี่แหละฮะ
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาคุณผู้ชม
ชาวบ้านไปพบศพนายประสิทธิ์อายุแปดสิบห้านอนเสียชีวิตอยู่ในพงหญ้าข้างบ้านศพแข็งแล้ว
ตัวแข็งแล้ว ที่ที่หน้า นะฮะ ขออภัยที่หน้าแข้งซ้ายมีแผลครับที่หน้าแข้งซ้ายส่วนที่หน้าเนี่ยตรงศีรษะ บวมปูด
นะใกล้กันนะครับพบเศษของไม้เท้าสีแดงตกอยู่
ส่วนผู้ก่อเหตุก็ใครที่ไหนล่ะลูกชายลูกชายของผู้เสียชีวิตที่มีอาการทางประสาทครับ
ญาติของผู้เสียชีวิตนะฮะที่เป็นหลานชายเนี่ยเล่าบอกว่า
ช่วงห้าทุ่มของวันที่ยี่สิบสี่กันยายนได้ยินเสียงพ่อลูกคนนี้ทะเลาะกัน
เหมือนทุกครั้งอ้าวโอ้โหแสดงว่าทะเลาะกันบ่อยอะดิ
แต่ครั้งนี้จับใจความได้ว่าเรื่องอะไรครับเรื่องที่ดิน
เนื้อหามันว่ายังไงคือลูกชายต้องการให้พ่อเนี่ยยกที่ดินให้
แต่พ่อไม่ให้ คือพ่อคงคิดแล้วล่ะถ้าให้ไปเดี๋ยวเอาไปขายเละเทะหมด
เพราะเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวทไง จากนั้นก็ได้ยินเสียงร้องโอดครวนนะครับ
ไม่มีใครกล้าเข้าไปดูกระทั่งรุ่งเช้าไปเจอศพของพ่อเสียชีวิตอยู่ที่อย่างที่ผมเล่าไป
ส่วนอาวุธที่ใช้คาดว่าจะเป็นไอ้ไม้เท้าสีแดงที่มันตกอยู่หน้าบ้านของผู้ก่อเหตุนั่นแหละ
นายประสงค์อายุห้าสิบแปดปีลูกชายของผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็เป็นพี่ชายของผู้ก่อเหตุ
เล่าบอกว่า น้องผมนักข่าวมันมีอาการทางประสาทเคยพาไปรักษาหลายครั้ง
ทุบพังหมด แล้วไม่มีใครกล้าห้าม ก่อนหน้านี้เคยคิดจะยิงน้องด้วยนะ
เพราะทนพฤติกรรมคลั่งอารวาสแบบนี้ไม่ไหว

วันหนึ่งมันต้องทำร้ายคนในครอบครัวตายแน่

พี่ไปไหนผมไปนอนที่ทุ่งนา
นอนทุ่งนาน้องชายก็ฆ่าพ่อจริง
ส่วนสาเหตุตัวเขาไม่มั่นใจว่าเกิดจากอะไร
ขณะที่ชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยบอก
ทุกวันนี้ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ผู้ก่อเหตุ
เพราะกลัวบางวันก็ออกมาร่ายมนต์อยู่หน้าบ้าน
บางวันก็สวดมนต์บางวันเขาก็ลำกระบี่กระบองครับ
ส่วนสาเหตุครั้งนี้ตำรวจสภเกาะเปลือด
สอบปากคำผู้ก่อเหตุทราบว่า
ก็เนี่ยผมได้ยินน่ะนี่ผู้ก่อเหตุนะ
ผมได้ยินมีคนบอกตีพ่อเลยตีพ่อเลย

หลอนหูแว่วอะ โอ้ตีพ่อเลยตีพ่อเลย
นี่แหละครับเบื้องต้นตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาครับ

จิตแพทย์วินิจฉัยแล้วชี้ก่อนว่า
จิตไม่จิตถ้าจิตต้องรักษาก่อน

ดูแลคนที่เป็นผู้ป่วยจิตเวท
ในความปกครองของท่านให้ดีนะ
หมอต้องไปยาต้องกินนะ
แล้วยาต้องกินเนี่ยต้องนับเม็ดให้เขานะ

วันก่อนจำได้ไหมที่กินไปเป็นสิบแผง

เหตุการณ์แบบนี้คือถ้าเกิดไม่เป็นคน
ครอบครัวก็ดีไม่ดีผู้ป่วยอาจจะทำร้ายตัวเอง

จริงอย่างที่พี่เบิร์ตบอกอ่านข่าวแบบนี้ทุกวัน

อย่างนี้มันน่าจะเป็นปัญหาที่การปราบปรามไม่ทั่วถึงด้วยหรือเปล่า

ว่าทำไมไปจับทีไรเนี่ย
สมมุตินะถ้าเป็นเรื่องของยาบ้าเนี่ยคุณผู้ชม
ก็มักจะจับได้แต่คนค้าคนลำเลียง
ตัวเล็กแต่ว่าไปไม่ถึงตัวใหญ่เลย
ล่าสุดเนี่ยใครจับยาบ้ามีรางวัลแล้วนะ

มันเยอะจนจับไม่ไหว ตอนนี้ใครจับยาบ้าได้รางวัลส่วนแบ่งแล้วนะ โอ้โห ครับ อืม